พี่เปิ้ลค่ะใบตองค่ะต้องบอกเลยว่าเรื่องราวดราม่าไม่จบไม่สิ้น

เรื่องของการแบบแต่งตัวคล้ายกันของนางเอก
ไม่ใช่นางเอกที่ต้องบอกว่านางเอกตัวแม่ทั้งคู่
ชมพู่อารยาใหม่ดาวิกา
ออกงานก็แต่งตัวคล้ายกันที่บอกไปใช่ไหม
แล้วก็แต่งอะไรนะพี่เปิ้ลไปถ่ายนิตยสาร
ปกวางแผงออกใกล้เคียงกันอีกด้วย
แถมยังโดนรุ่นพี่เขาบอกว่าอย่างนั้น
ปาดหน้าชิงงานกันไปนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ซักผ้า
คราวนั้นเราฟังชมพู่
พูดไปแล้วว่าเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
คราวนี้เปิดทางให้รุ่นน้องได้เคลียร์กันบ้าง

หมายว่าเราใช้สติอะค่ะแล้วเราจะข้ามมันไปได้

ใหม่ไม่ได้มันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขียนให้

พอเราไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้อะไรมาก
ในวงการการเปรียบเทียบมันเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ

ตัวตัวใหม่เองเนี่ยก็ถูกเปรียบเทียบกับหลายๆคนนะคะ

ซึ่งแต่ละคนที่ถูกเปรียบเทียบเนี่ย

เราก็คือพี่ที่ร่วมวงการพี่น้องกันทั้งหมด

ใหม่ก็ชิลกับทุกๆทุกๆกระแสที่ที่มันไม่ใช่ความจริง
ชิลกับทุกกระแสที่มันไม่ใช่ความจริงนะคะ

ตอนนี้โอเคเข้าใจแวดวงการบันเทิงแล้ว

ก็อยู่แบบธรรมนาอยู่มาพักหนึ่งแล้วนะครับก็อยู่แบบธรรมนาอยู่มาพักหนึ่งแล้ว

นะฮะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดอันดับ หนงอันดับหนึ่งให้เขาเดี๋ยวด ราม่า มาอีกพี่เปิ้ล อ่า อ๋อโอ้ชมอีกอ๋อ ทำไมเออ ก็ สำหรับพี่เปิ้ลเนี่ย ทุกคนเป็นอันดับหนึ่งหมดเพราะเขาเก่งกว่าเรา เขา สวยกว่าเราเขา ดีกว่าเรา ยกให้เป็นอ๋ออ๋อเหมือนให้เกียรติกัน
อันดับหนึ่งหมดเลย ตกใจคิดว่าเดี๋ยวบอกว่าเปิ้ลนาคอนบอกมาว่าเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง เป็นเป็นเบอร์ต้นๆ อ้าวตายชมพู่งอนอีกชมพู่งอน เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่เปิ้ลนาคอนนะ เป็นอันดับหนึ่งหมด
ทุกคนนะ ถ้าพี่เปิ้ล ชอบ เออ เป็นแบบ เบอร์เบอร์แถวหน้าของ เมืองไทยอย่างนี้ดีกว่านะเออแถวหลังเดี๋ยวนั่งสองแถวกันไปเออแถวหน้าแล้วกัน ไม่เป็นไม่เป็นไรของพี่เปิ้ลแถวหน้าเรียงเรียงกระดาน ครับ มีแถวเดียว อ๋อมี แถวเดียว เท่านั้น เออ
ฮะไม่มีเรียงอย่างนี้ไม่มี เรียงอย่างนี้ จัดอันดับ ไม่ต้องเรียนดาบไม่ต้องเรียนดาบอันดับเบอร์ต้นๆ